เมื่อวานนี้ฉันก็ไปมาคนเยอะเลย

ระวังด้วย ใช่โดยเฉพาะสาวบางทีสะพายข้างบ้าง
สะพายไปข้างหลังบ้างไม่ได้นะ สะพายข้างหน้า
ขนาดเป้เนี่ยดิฉันยังเอามาสะพายข้างหน้าแล้วกอดเอาไว้เลย
แต่สัมภาระมันลุงรังไงคุณใช่คือถึงบอกไงว่าต้องระวัง
เพราะว่าคราวนี้พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาก็สังเกตว่า
เอ๊ะทำไมเนาะคนคนนี้เขามีพฤติกรรมแปลก

แต่ไปเดินชิดคนข้างหน้ามากเลยทั้งที่ไม่ได้มาด้วยกัน
ทีนี้พอพ่อค้าแม่ค้าเขาเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยสะกิดบอกตำรวจนอกเครื่องแบบไปตรวจดูหน่อยซิ

พอไปตรวจดูปรากฏว่าเป็นยังไงดูคลิปนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ยเงินเต็มเลย อยู่ในกระเป๋าค่ะ
โอ้โห อย่ากลับมาอีกนะเว้ย
กรี๊ดกันเนี่ยเพราะว่าพอเปิดกระเป๋าออกมา

ใช่นี่พ่อค้าแม่ค้าช่วยกันจับโจรนะครับ
ค่ะคือมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเห็นแบบหลักฐานคาตาแบบนี้
คุณสืบสกุลเวลาไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยพกกระเป๋าตังค์กี่ใบ?
ผมเหรอพกแต่เงินลงไปไม่เอากระเป๋าลงไป
นี่มันคือคำถามไงว่าแบบบางคนจะมีกระเป๋าสตังค์

เพราะส่วนใหญ่เขาก็เอาไปใบเดียวถูกไหม
ใช่ฮะปกติวิสัยคนก็เอาไปใบเดียวนะ

ใช่ค่ะทีนี้ผู้หญิงคนนี้ตอนแรกอะ
เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ดินรนไม่ให้ตรวจอยู่
แล้วก็ยังไม่ยอมรับแต่ไอ้ที่เปิดกระเป๋ามา
แล้วเห็นกระเป๋าตังค์อยู่เพียบเลยในกระเป๋าเป้นั่นนะคะ
แล้วก็มีเงินอยู่ในกระเป๋านั้นอีกเพียบเหมือนกัน
หน้าซิดเลยนะจากตอนแรกที่ดูแบบขึงขัง
ยืนยันว่าบริสุทธิ์แล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้า
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปเลยโหไล่

เขาก็เขียนแคปชั่นว่าสดร้อน
เกิดต่อหน้าต่อตาเจ๊เขาก็ดูดีนะ
แต่ไม่น่าสิ้นคิดทำอาชีพเดินกรีดกระเป๋าตังค์ในประตูน้ำเลย
อยากให้แชร์ต่อกันด้วยจะได้ช่วยเตือนภัย
ท้ายที่สุดผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบสนพญาไทย
นำตัวไปดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ตามกฎหมาย
เห็นไหมมันเชื่อใจอะไรไม่ได้จริง
แต่งตัวก็ดีหน้าตาก็ดี
ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยเราได้มากที่สุดคือตัวเราเองนี่แหละ ใช่ครับ
ระวัง ป้องกันกระเป๋าของตัวเองให้ดีๆนะคะ ครับ